ที่บ้านเราครับมีรายการอุ่นเครื่องนะครับ
ของประเทศไทยแข่งขันกันเพื่อเตรียมความพร้อม
ก่อนสู้ศึกไทยลีกในซีซั่นนี้ครับ
ดูเกมที่สนามสมโพธิเจ็ดร้อยปีจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ที่ใช้ประสิทธิ์พดุงโชคนะครับเฝ้าเสาแทนกวินครับ

ขณะที่ทีมเมืองทองก็ไปก่อนแล้วนะครับพักที่เชียงใหม่
นาที สี่สิบสอง ครับเมืองทองขึ้นนำก่อนจากสรัชอยู่เย็นนะครับ
กว่าจะได้ก็ต้องท้ายครึ่งแรกนะครับ พยายามขึงอยู่นานเชียงใหม่ก็รับได้ดี
แล้วครึ่งหลังครับเมืองทองเกมดีกว่าครับ
ลูกที่สองมาจากสามประสานแดนหน้าและจบที่
ชนะเชียงใหม่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จครับ
ที่ได้ธิริพันธ์พ่วงจันทร์นะครับนักเตะใหม่ที่เพิ่งย้ายมาจากเชียงรายลงสนาม
แต่เป็นเจ้าถิ่นขอนแก่นนะครับได้ประตูนำไปก่อนถึงสองลูกครับ
ในช่วงครึ่งแรกจากทศพลยอดจันทร์แล้วก็ลูกหม่งนะครับของทางสัตติราช เวียงอินนะครับ
ในช่วงทดเจ็บเลยเสมอ สองสอง ครับคู่นี้ต้องตัดสินด้วยการโดนจุดโทษตามกฎ
ปรากฏว่า ขอนแก่นเอฟซียิงแม่นกว่านะครับชนะไปได้
ด้วยสกอร์รวม แปดต่อเจ็ด ไปพบกับเมืองทองในรอบรองชนะเลิศวันที่ สิบสอง มกราคมนะครับ
แล้วก็รอบรองอีกคู่หนึ่งเชียงรายยูเนเต็ดพบกับนครราชศรีมาครับ